โดยไม่ต้องกังวลว่าจะต้องไปเจอกับโศกนาฏกรรมแบบเดียวกัน

ผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางด้วยเรือเดินสมุทรในทะเล
มหาเศรษฐีชาวออสเตรเลียได้ทุ่มงบประมาณต่อเรือขึ้น
แล้วก็แน่นอนว่าปลอดภัยกว่า
คาดว่าจะให้บริการจริงได้ในอีก สอง ปีข้างหน้าครับ
ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการต่อก่อนเปิดตัวสู่สาธารณชน
และให้บริการนักท่องเที่ยวในทะเลอย่างเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรก

ตามแนวความคิดของนายไคลฟ์ พาวเมอร์

ที่เคยได้รับฉายาว่าไม่มีวันจม
อับปางลงในมหาสมุทรแอดแลนติก

มุ่งหน้าจากอังกฤษไปยังมหานครนิวยอร์กของสหรัฐ
เมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ได้เพียง ห้า วัน
ฆ่าชีวิตผู้โดยสารและลูกเรือกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน มหาเศรษฐีรายนี้บอกว่าเรือเดินสมุทรไททานิกที่เผชิญกับโศกนาฏกรรมจนต้องอับปางลงนั้น

และกลายมาเป็นขุมทรัพย์ทางการเงิน

โดยขนาดของลำเรือจะมีความยาวประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ เมตร

และมีความสูง ห้าสิบสามจุดสามห้า เมตร
มีระวังน้ำหนัก ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย ตัน
ส่วนการตกแต่งก็จะยังคงไว้
เรือลำนี้สามารถรองรับผู้โดยสารได้กว่า สองพัน คน
เพียบพร้อมไปด้วยห้องพักสำหรับลูกค้า

และสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน

ระบบเรด้าและการนำทางดิจิตอล
รวมถึงวางขั้นตอนการอพยพในกรณีฉุกเฉิน
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำรอยขึ้นอีก
และพร้อมใช้งานในช่วงปลายปีนี้ แต่ต้องล่าช้าออกไปถึง สอง ปี
จากกระบวนการในการต่อเรือลำดังกล่าว
โดยเมื่อเสร็จสิ้นเรือเดินสมุทรลำนี้ก็จะออกเดินทางเที่ยวปฐมฤกษ์
ออกจากมณฑลเจียงซูประเทศจีน
ไปยังนครดูไบประเทศสหรัฐอารับเอมิเรต
ขณะที่ยังไม่มีการขายหรือเปิดเผยราคาตัวออกมาแต่อย่างใด
แต่ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องประวัติศาสตร์ไททานิก

หากเรือเดินสมุทรลำนี้เปิดให้บริการเต็มรูปแบบแล้ว